สาวคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอมีไข่มุก
ผู้หญิงมีไข่มุกอยู่ก็ไม่เห็นแปลกอะไร

แต่ว่าเขาบอกว่าไข่มุกที่เขามีอยู่เนี่ยมีรูปร่างแปลกประหลาดด้วยนะ
ว่าแต่ว่าแปลกขนาดไหนทำไมต้องเป็นข่าวขนาดนี้
ดูนะคุณผู้ชมช่วยกันดูนะคะ
มาที่บ้านเลขที่สองสองหนึ่งนี่เห็นไหมคะอยู่หมู่ห้าตำบลแประอำเภอท่าแพจังหวัดสตูล
คุณอังคณายาประจันทร์อายุสามสิบปีเธอถือให้ดูเลยเนี่ย
เธอเป็นผู้ถือครองไข่มุกประหลาดรูปร่างคล้ายอะไรคุณว่า
ดิฉันว่าเหมือนหนอนน่ะ เหมือนเขี้ยวสัตว์
ใช่ไหมเหมือนฟันอะเหมือนเขี้ยวของสัตว์นะคะ
มันแตกต่างจากไข่มุกอื่นที่เราเคยเห็น
คือไข่มุกเอาจริงลักษณะก็คือกลมลี
แต่ไม่เคยเห็นเป็นยาวแบบนี้ค่ะคุณ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าสิบสามปีก่อน
เธอกับญาติเนี่ยค่ะไปหาหอยแมงผู้
อยู่ที่ชายหาดรา วัย ตำบล ขอนคลานอำเภอ ทุ่งว่าจังหวัดสตูล นี่แหละอยากรู้ ว่าเป็นมุก อะไรแล้ว ก็ มีราคาไหม อะไรแบบ นี้ ค่ะ
เพื่อที่จะนำหอยไปปิ้งไปย่างไปประกอบอาหารทานกันในครอบครัว
ระหว่างที่กินหอยอย่างอร่อยอยู่นั้น

ฟันของเธอกัดไปโดนของแข็งที่อยู่ในเนื้อหอยดังกรับ
พอเอาออกมาดูปรากฏว่านี่ค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้
เป็นหอยมุกค่ะแต่ประหลาดตรงที่ว่ารูปร่างของมุกเนี่ย
คุณดูความยาวสิ สองเซนติเมตร
เซนแล้วอยู่ในหอยแมลงผู้อะ
หอยแมงผู้มันก็จะยาวรีอยู่แล้ว
คือฝังอยู่ในนั้นแล้วเคี้ยวโดนไปอะดีฟันไม่แตกอะคุณ
ความแปลกก็คือรูปร่างของมุกนี่แหละค่ะ
ที่มันเป็นทรงยาวแบบนี้ดูเหมือนทรงเหมือนกล้วย

แบบจุดดำตรงปลายแหลมด้วยเนอะ
ดิฉันก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเขาก็ว่าว่าแบบ
พอมันแปลกแบบนี้ก็เลยเอาไปทำเป็นเหมือนแบบ
จี้เอาไปห้อยคอเป็นสร้อยคอใส่ประดับเอาไว้

พอห้อยหอยมุกนี้ไว้กับตัวนานเข้านานเข้า
หอยมุกมันเกิดการเปลี่ยนแปลง

มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วมันยาวมากขึ้น

แล้วก็สีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วย
แต่เธอก็มีความเชื่อว่าตั้งแต่ห้อยหอยมุกมาเนี่ยนะคะ
ชีวิตดีเจริญขึ้น

เขาก็เลยเชื่อว่าหอยมุกหรือว่าไข่มุกที่เจอเนี่ย
เป็นสิ่งนำโชคในชีวิต
ก็เลยพกติดตัวทำเป็นจี้ห้อยคอไว้

แต่ถามว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นได้ไหม

ลักษณะของของมุกมันคือการแบบฝังนิวเคลียสไปใช่ไหม
เวลาเขาทำแล้วมันก็จะแบบสร้างอะไรมาคุม

แล้วมันเป็นลักษณะของที่มันเกิดอยู่ในหอยแมงผู้ด้วย
มันก็เลยอาจจะยาวตามตัวของหอยแมงผู้หรือเปล่า
ก็มีความเป็นไปได้นะคะ
ก็เป็นเรื่องของความโชคดีส่วนบุคคล
ที่เขามองว่าเออมันก็เป็นสิ่งนำโชคของเขานะคะ